เอาล่ะช่วงนี้นะครับไปกันที่นี่หน่อยครับ
ไปดูงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุยาคูและการแสดงแสงสีเสียง
ดิฉันจำได้ก่อนหน้านี้เขาหานางเอก
เห็นตอนนี้ยังไม่ได้นะน้องใบตองลองไปสมัคร
ได้แล้วค่ะคุณเขาแสดงแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
ประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนนะครับเข้าร่วมขบวนแห่ฟ้อนรำและรำบวงสวง
ในพิธีบวงสวงพระธาตุยาคู
ซึ่งเป็นพิธีโบราณสถานแล้วก็เป็นโบราณสถานในยุคธวารวดี
อายุกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับในพื้นที่ตำบลหนองแปน
อำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสินครับ
โดยนางรำตำบลหนองแปนกว่าห้าร้อยคนครับ
ต่างพากันแต่งกายสวยงามนะครับในชุดผ้าไทยสีขาว
ร่วมกันรำบวงสวงต่อหน้าพระธาตุยาคู
เพื่อเป็นการฉลองตามประเพณีก่อนก้าวเข้าสู่เทศกาลวันวิสาขบูชา
นอกจากนี้นะครับยังมีนายสุวิทย์คำดี
ผู้ว่าราชการจังหวัดกรสินพร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการ
ผู้นำชุมชนและภาคเอกชนนะครับเข้าร่วมด้วย
ก็มากันแบบคึกคักเลยทีเดียวครับ
ปีนี้นะครับยังจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงเดิม
มิวซิเคิลฟ้าแดดสงยางเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอีกด้วย
ซึ่งก็จะนำเสนอเรื่องราวของพระธาตุยาคูที่เล่าขานถึงความรัก
ระหว่างเท้าเชียงสมและนางฟ้าหยาด
ที่นับว่าเป็นโศกนาฏกรรมแห่งความรัก
ที่คนเท่านั้นเขารู้กันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
โดยการแสดงนั้นจะมีในช่วงเย็นวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคมนี้
ส่วนวันที่สิบพฤษภาคมครับจะเป็นการส่งน้ำพระธาตุยาคู
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ก็ในงานก็จะมีเรื่องของการจำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วย
แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกช่องทางหนึ่ง
เอาล่ะคุณผู้ชมที่สนใจก็อย่าลืมไปเที่ยวกันได้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้สิบพฤษภาคมก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุยาคูด้วยนะคะ
แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงให้ได้ชมกันด้วย
คือที่อีสานเขามีศิลปะการแสดงอีกอย่างหนึ่งที่คิดค้นขึ้นมาใหม่
ชื่อว่าหน้าตาลีลาฟ้าหยาด
คุณผู้ชมที่ไปอย่าลืมไลน์มาพูดคุยถึงบรรยากาศบอกกับเราด้วยว่าเป็นยังไง
ถูกต้องนะคะอย่าลืมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าของดีของเด็ดร้านอาหารดีมาฝากเรากันด้วยนะจ๊ะ